มาต่อกันที่ที่อุดรธานีกันเลยดีกว่า อันนี้เอามาเตือนภัยสำหรับสาว
มักจะขับขี่รถจักรยานยนต์ไปในทางเปลี่ยวทางมืดหรือเวลากลับบ้าน
ที่ไหน มันมืดแบบนี้ล่ะค่ะ โอ้โหมืดจริงๆครับ
คือแล้วมีหญิงสาวคนหนึ่งเธอเลิกงานกำลังกลับบ้านขี่รถมาเส้นทางนี้
ปรากฏไปเจอผู้ชายคนนึงตามพาดหัวข่าวโจรหื่น
มันจะมาจี้ชิงทรัพย์เธอแล้วไม่พอนะคะ
จะมาขอจับหน้าอก จะมาล้วงของสงวน โอ้ยมันต้องเกิดกันขนาดนี้เลยเนี่ย
คือความไม่ปลอดภัยที่เกิดขึ้นบนถนนเส้นนี้
เหตุการณ์นะคะคุณผู้ชมเกิดขึ้นนะคะสักทุ่มครึ่งของเมื่อวานนี้
แถวๆหน้าโบสถ์คริสต์ค่ะถนนริมคลองชลประทานอยู่ที่ตำบลบ้านเลื่อมที่อำเภอเมืองอุดรธานีนะคะ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบก็เข้าไปตรวจสอบ
แล้วก็ไปเจอเข้ากับผู้เสียหายก็คือนางสาวเอนามสมมติ
นะคะเธออายุยี่สิบห้าปีค่ะ
เล่าแบบนี้ด้วยอาการตกใจว่าเธอเนี่ยทำงานอยู่ร้านขายหนังสือแห่งหนึ่งในห้างสรรพสินค้า
หลังจากเลิกงานก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์จะกลับหอพัก
ก็ใช้เส้นทางตรงนี้นี่แหละ
พอมาถึงตรงสี่แยกไฟแดงสะพานบ้านถ่อน
สังเกตและตอนนั้น เอ๊ะทำไมผู้ชายคนนี้ถึงขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาถึงตรงบริเวณหน้าโบสถ์ตรงนี้
แล้วหลังจากนั้นแป๊บเดียวขี่เข้ามาประกบเธอ
แล้วขู่บอกให้เธอจอดรถพูดด้วยว่าถ้าไม่จอดจะถีบให้รถล้มเลยนะ
เธอก็เลยกลัวค่ะกลัวคนร้ายจะชิงเอามือถือไป
เธอนี่ถือว่ามีสตินะเธอใช้วิธีการโยนมือถือเข้าไปตรงพงหญ้าริมทาง
แล้วเธอก็จอดมอเตอร์ไซค์เพราะเธอกลัว
จากนั้นคนร้ายเธอบอกอายุสักประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
รูปร่างผอมนี่คือมือถือของเธอที่เธอโยนไปนะคะ
เธอบอกคนร้ายสูงสักประมาณหนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซน
ใส่เสื้อแขนยาวสีขาว กางเกงขายาวใส่หมวกกันน็อกสีดำใส่แมส ยี่ห้อ อะไรครับ
แล้วขี่มอเตอร์ไซค์คุณผู้ชมจำเลยนะ
แล้วมีลักษณะคือพอเธอจอดรถเดินเข้ามาจับแขน
ครูบอกเอาเงินมาก่อนที่จะค้นตัวเธอเพื่อเอาของมีค่า
และเอามือล้วงลงไปในกระเป๋ากางเกง เธอมีเงินอยู่หนึ่งร้อยบาท
คนร้ายพูดขึ้นมาว่าขอจับหน้าอกหน่อย
ขณะที่มืออีกข้างจะมาล้วงจับของสงวนของเธอ
แต่ตอนนั้นเคราะห์ดีของเธอนะมีคนขับรถผ่านมาพอดี
คนร้ายตกใจกลัวรีบขี่รถหลบหนีไปค่ะ
มีเงินไหมถ้า หนูบอกว่าไม่มีเงิน
หนูก็พยายามล้วงกระเป๋าให้เขาว่าไม่มีเงิน
หนูก็โยนโทรศัพท์ลงคลองไปค่ะ
แล้วก็เราก็เอากระเป๋าให้เขาดูทุกอย่างเลยว่าเราไม่มี
เขาก็ล้วงกางเกงข้างกางเกงเราเขาก็ได้
ค่ะล้วงกางเกงก็ได้เงินไปร้อยกว่าบาทค่ะ
ค่ะแล้วเขาก็เข้ามาล็อกคอเรา
จากจับแขนก็มาล็อกคอเขาบอกว่าขอจับนมหน่อย
ค่ะแล้วเขาก็พยายามที่จะล้วงเข้าไปในกางเกง
แต่ว่าพอดีมีพี่พลเมืองดีเข้ามาก่อนค่ะ

ที่เธอเจอพลเมืองดีขับรถผ่านมาจริงๆ
บอกเลยเจ้าตัวบอกกลัวจริง
ต่อไปนี้จะไม่ใช้ไอ้เส้นทางนี้อีกแล้ว
เพราะคุณผู้ชมลองดูสิมันเปลี่ยวและมันมืด

แจ้งความแล้วค่ะกับตำรวจที่สภ.เมืองอุดรธานีค่ะ อืมยังคงอยู่ในพื้นที่